อุบัติเหตุด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นแว๊บเนี่ย
จริงคือรถตำรวจนะที่เปิดไซเรนไปตรวจพื้นที่ตามปกติ ครับ
แต่ปรากฏว่าฝนมันตกลงมาเห็นไหมคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจรถตำรวจเสียหลักไปพุ่งอัดชนกับเสาไฟ
แล้วเหตุการณ์นี้มีตำรวจเสียชีวิตมีตำรวจได้รับบาดเจ็บ
ดูสภาพสิ รถกระบะสาย ตรวจนี่ไปอัดอยู่แบบนี้เลยนะคะครับ

นำร่างตำรวจที่อยู่ในรถอยู่กันสามนาย นำออกมาค่ะ ครับ
แล้วก็หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลมาพตาพุธเนี่ยนะคะ
ต้องเร่งช่วยเหลือนี่นำออกมาได้แล้วนะ

ไปชนอัดติดอยู่กับตรงเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนน

ที่ถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองระยอง
ในรถเนี่ยมีตำรวจบาดเจ็บสามนาย
เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
กว่าจะนำตำรวจทั้งหมดออกมาได้

ใช่ค่ะตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยนะ
นั่งอยู่เบาะข้างหน้าข้างคนขับ
ก็คือร้อยตำรวจโท สมกฤต สมฤกษ์เที่ยงตรงดีนะคะอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วดาบตำรวจที่นั่งอยู่เบาะหลัง
คือดาบตำรวจนารินสินชัยอายุห้าสิบปี

คือสิบตำรวจเอกมงคลชัยแก้ววิเชียนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ได้รับบาดเจ็บนะคะปอดแตกทั้งสองนายเลย
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมาพตะพุธ
ทีนี้ไปถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังว่ารถตำรวจเปิดไซเรน
ออกตรวจพื้นที่จริงวิ่งด้วยความเร็วปกติเลยนะ
แต่ฝนมันเริ่มลงเม็ดยังไม่หนัก
เหมือนตอนที่หลังจากเกิดอุบัติเหตุนะคุณผู้ชม
ตอนที่ไปช่วยเนี่ยโอ้โหฝนตกหนักเลยนะฮะ
ตอนแรกลงมาปกติฝนตกลงมา
แต่รถเสียหลักหมุนแล้วไปกระแทกเสาไฟฟ้าตรงเกาะกลาง
แล้วหลังจากนั้นฝนตกลงมาหนักเลยค่ะ
ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
มาจากถนนลื่นหรือว่ามาจากอะไร

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องมีการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งด้วย
นักข่าวของเราค่ะสอบถามความคืบหน้า
จากผู้กำกับสพมาพตะพุธพันตำรวจเอกภาสกรภัยจิต
บอกว่าตำรวจที่ประสบอุบัติเหตุ

จะออกตรวจช่วงประมาณสองทุ่มจนถึงแปดโมงเช้า

ก็ยังมีการขอกำลังช่วยเหลือจากชุดสืบเข้าไปจับกลุ่มคดี
ก็เลยบอกตำรวจทั้งสามนายที่กำลังออกตรวจน่ะ

แล้วระหว่างทางที่ตำรวจสามนายขับไป
เพื่อที่จะไปช่วยเรื่องของการจับกลุ่มคดีเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะลองฟังผู้กำกับนะคะ ครับ
ก็ได้ทราบว่ามีการ ขอกำลังช่วยเหลือจากชุดสืบสวน

นะครับ ปรากฏว่ากำลังเราไม่พอ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยกำลังออกตรวจอยู่ในพื้นที่นะครับ
เข้าไป ช่วยเหลือ
ก็ได้เดินทางไปยังไปหาชุดสืบสวน

แต่ระหว่างทางเนี่ยก็ได้เกิดอุบัติเหตุซะก่อนครับผม
ทำให้เหตุการณ์นี้นะคะต้องสูญเสียตำรวจไปหนึ่งนาย
และตำรวจอีกสองนายที่มีอาการปอดแตกได้รับบาดเจ็บ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวของตำรวจนายนี้ด้วยนะฮะ